ท่านผู้ชมครับมีอดีตสาวโรงงานคนหนึ่งมาร้องขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะ
คือเธอบอกว่าเธอเนี่ยถูกไฟคลอกขณะทำงานที่โรงงาน จนพิการนะฮะ
ทุกวันนี้เนี่ยแบกภาระหนี้สินในการรักษาตัวเกือบสามล้านบาทแล้ว
ดูสภาพของเธอนะฮะ คือหลวงพ่อที่เข็นรถวิวแชร์มาให้เนี่ย ค่ะ
นี่คือพ่อแท้นะครับ ท่านบวชอยู่
เห็นท่านบอกว่าสงสัยอัตมาจะต้องศึกเพื่อมาดูแลลูกสาวซะแล้ว
ทนายรณรงค์ก็ไปช่วยเหลือนะครับทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
น้องอุ้มนะฮะนี่น้องอุ้มอายุยี่สิบเอ็ดปีเห็นป้ายไหมบอกถ้าให้เดือนละห้าพันถือกะลาขอทานดีกว่า
น้องอุ้มบอกว่า เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น ในโรงงานเธอเป็นพนักงานผสมสารเคมี
ในพื้นที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี โอ้โหดูขาสิเห็นไหม นี่นะฮะดูขานะครับ
นี่มีกะลามาด้วยนะฮะวันนี้ บอกถ้าให้เดือนละห้าพันถือกะลาไปขอทานดีกว่า
น้องอุ้มนางสาววิยดาวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับ วันนี้มาที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
ร้องขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือ
น้องอุ้มบอกว่าก่อนหน้านี้เป็นพนักงานผสมสารเคมีในโรงงานที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพัน
เช้าวันนั้น น้องอุ้มไปทำงานตามปกติ แล้วนำสารเคมีสองชนิด มาผสม เหมือนกับที่เคยทำตามปกตินั่นแหละ
เพราะเธอเป็นพนักงานผสมสารเคมี

นี่น้องอุ้มนะฮะตอนที่ก่อนจะเกิดเหตุ

เห็นไหมฮะรูปร่างหน้าตาแขนขาสมบูรณ์ทั้งหมด
วันนั้นเนี่ยพอผสมสารเคมีสองชนิด ปรากฏว่ามันเกิดประกายไฟพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
น้องอุ้มก็พยายามวิ่งหนีแต่เสียหลักล้มอีก ทำให้ไฟเนี่ยมันลุกท่วมแล้วก็มาคลอกเธอตั้งแต่หัวเนี่ยจนถึงเท้า
ศีรษะจะหลดปลายเท้าเลย ถูกไฟคลอกตามร่างกายไปเนี่ย ร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
ร้อยละแปดสิบคือสาหัสมากนะคะ
ก็ดูสิฮะทั้งมือทั้งนิ้วทั้งแขนทั้งขาเห็นไหม อืม
นี่ยังไม่รวมสภาพร่างกายด้านในที่ใส่เสื้อผ้าอีกนะ
ขาทั้งสองข้างเนี่ยเธอบอกว่า เธอต้องขูดเนื้อที่ตายออกมาหลายครั้งแล้วนะครับ
พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่นานสิบเอ็ดเดือน
ผ่าตัดไปสิบครั้ง ต้องเอาหนังที่ศีรษะ มาแปะแทนที่เนื้อขาเนื้อแขนที่มันตายแล้วขูดออก
นี่ที่ใบหน้าอีกอะ แทบจะพิกลพิการ
เคยเป็นพนักงานผสมสารเคมีพนักงานโรงงาน
น้องอุ้มบอกมันคันไปหมด มันคันมันแสบไปหมด
ยิ่งไปกว่านั้นนะฮะ กลายเป็นว่า เธอเนี่ยต้องมาเซ็นรับผิดชอบหนี้สิน
ในการรักษาตัวที่โรงพยาบาล เขาคิดเงินมาตอนนี้เนี่ย สองล้านแปดแสนบาท
นี่นะฮะ แต่นายจ้าง ที่โรงงานเนี่ยปฏิเสธความรับผิดชอบ
แล้วตัวเธอเองก็มีสิทธิ์แค่สิทธิ์บัตร สิทธิ์รักษาของประกันสังคมเท่านั้น
ซึ่งบางส่วนมันก็เบิกไม่ได้ใช่ไหม เธอเป็นหนี้โรงพยาบาลตอนนี้สองล้านแปด อืม โอ้สองล้านแปดนะ
ช่วงที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ทางโรงงานเนี่ย
จ่ายเงินให้เธอเท่าไหร่รู้ไหม น้องอุ้มบอกว่า
จ่ายเงินมาให้เธอ เก้าพันห้าร้อย บาท เก้าพันห้า
เป็นค่าเยียวยาเบื้องต้น ซึ่งก็เท่ากับเงินเดือนที่เธอได้นั่นแหละ โห
เดือนละเก้าพันห้าร้อยบาท หลังจากนั้น ก็ไม่มีการช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมมาอีกเลย ค่ะ
จนออกจากโรงพยาบาลมามารักษาตัวที่บ้าน
แล้วต้องเดินทางไปรักษาตัวอีกหลายรอบหลายหนผ่าตัดอีกหลายครั้งหลายหน
ทางโรงงานเนี่ยเจ้าของโรงงานน้องอุ้มเขาบอกนะ
เขาก็อ้างมาว่าเจ้าของโรงงานเนี่ยเขาก็แจ้งมา
ว่าอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็เกิดเพราะตัวเธอนั่นแหละเป็นต้นเหตุ
ก็เป็นพนักงานผสมสารเคมีเอาสารเคมีผสมกัน
แล้วมันเกิดประกายไฟแล้วไฟมันลุกพลึบขึ้นมาไง
เอาเป็นว่าทางโรงงานเนี่ย เขาจะช่วยเหลือเยียวยาให้ตามนี้
คือสรุปแล้วจะให้เงินเนี่ยเดือนละ ห้าพัน บาทเป็นเวลาสิบปี
เอาเดือนละห้าพันเนี่ย คูณสิบสองเนี่ยห้าพันบาทต่อเดือนสิบสองเดือนเนี่ย
เป็นเวลาสิบปีก็เป็นเงินประมาณหกแสน
เธอบอกว่าโอ้โห อย่างนี้มันไม่เป็นธรรมกับเธอเลยนะ
คือประมาณหกแสนนี่คือต้องต้องสิบปีแล้วถึงจะได้ครบนะ
ให้เดือนละห้าพันนะแต่ตอนนี้เป็นหนี้โรงพยาบาลอยู่สองล้านแปด

เวลานอนอะไรมันลำบากที่มันมันเห็นสภาพเก่าอะไรอย่างนี้
นอนก็ไม่ค่อยได้มันตึง
อยากให้เขาช่วยเหลือหนูให้เหมาะสมมากกว่านี้ค่ะ
เพราะว่าหนูเพิ่งจะอายุแค่นี้เองอะ

งานหาเงินเลี้ยงพ่อแม่หนูได้
อันนี้หนูเป็นแบบนี้แล้วหนูทำอะไรไม่ได้แล้ว
อยากให้เขาช่วยเหลือหนูสักนิดนึงอะ
ขณะที่ หลวงพ่อของน้องอุ้มนะฮะ
บอกว่าเตรียมจะศึกแล้วนะครับ
ไม่อย่างนั้นไม่มีใครดูแลลูกสาว

จากคนมือไม้ดีต้องกลายเป็นคนพิการ

เพราะที่นั่นเขาเคยมีมาแล้วแต่เขาไม่ป้องกันนะ
เคยก่อนหน้าน้องเนี่ยคือเสียชีวิต
แล้วตอนที่เขาเจ็บอะแม่เขาก็เพิ่งจะเสียด้วย ทำบุญ

เขาก็เจ็บเลย ลูกสาวเคยคิดสั้น
ด้วยเหรอตอนรักษา ครับเห็นพยาบาลบอกว่า คิดสั้น อยู่โรงพยาบาลสิบเอ็ดเดือนนะครับ
ทนายรณรงค์บอกว่าการมายื่นเรื่องที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนนทบุรีวันนี้นะครับ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบโรงงานที่เกิดเหตุ
ว่าปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงานหรือไม่
ตรงตามกฎของกระทรวงแรงงานหรือไม่
ส่วนแนวทางการช่วยเหลือน้องอุ้มเนี่ยน้องอุ้มสามารถฟ้องเรียกร้องค่าชดเชยความเสียหายได้เนี่ย
เป็นเงินถึงสิบล้านบาทนะฮะทนายรณรงค์บอก
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้รับการประสานจากทางเจ้าของโรงงานเลย
ผสมสารเคมีในพื้นที่บางบัวทอง ใช้เด็กอายุ ยี่สิบ ไปทำงานผสม
พอมันเหตุเกิดระเบิดขึ้น คุณรับผิดชอบอะไรบ้างอะ
เคสน้องเขาเนี่ยนะฮะถ้าฟ้องศาลไปเนี่ย
ผมว่ายังไงได้เกินสิบล้านบาทด้วยซ้ำ
ล้านเนี่ยคือให้เขามาเจรจาไก่เกลี่ยกันไม่ต้องมีการฟ้องร้อง
สภาพอย่างนี้ทำงานทั้งชีวิตไม่ได้แล้ว
ถ้าคุณไม่ประมาทเลินเล่อเขาก็ไม่มีสภาพแบบนี้
เอางี้แล้วกันฝากถึงนายจ้างทั้งประเทศเลย
เวลาทำงานที่มีความเสี่ยงภัยคุณต้องมีระบบ safety
ถ้าคุณไม่มีระบบ safety คุณจะเจอเคสแบบนี้ที่ต้องรับผิดชอบอีก
ไอ้เรื่องขาดทุนมันก็ต้องขาดทุนอยู่แล้วก็คุณประมาทคุณลดต้นทุนเองอะ
คุณไม่ลดต้นทุนเขาจะมีสภาพแบบนี้ไหม ทางด้านผอกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่งออกมา
ธรรมเนี่ยนะฮะบอกว่าจะตรวจสอบข้อเท็จจริงให้นะครับยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรม นะฮะและจะเป็นคนกลางในการเจรจากลายเกลี่ยกับทางเจ้าของโรงงานให้ หากไม่สำเร็จ ทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดก็จะเป็นตัวแทนในการดำเนินการฟ้องร้องให้กับน้องอุ้มด้วยนะครับ
แต่เริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มด้วยการเจรจากลายเกลี่ยกับทางเจ้าของโรงงานก่อน